ไปดูเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
มิลวานรายวัชก็ได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลนักเตะฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
จะไปอุ่นเครื่องสองเกมครับไปดูกันหน่อยว่ามีใครกันบ้าง

ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยนะครับ
ที่จะบุกไปเยือนทีมชาติไปเยือนทางด้านฮ่องกงนะครับ
ในเกมกระชับมิตรในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ออกมาแล้ว
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีผู้เล่นจาก
ก็ที่จะไปเจอกับฮ่องกงเนี่ยมีเดินทางไปทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะครับ
เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ประกอบไปด้วย
สุรักษ์เทศสูงเนินชัดชัยบุตรพรมวรวุฒิศรีสุภาจากการท่าเรือนะครับ
แล้วก็กองหลังก็มีทางด้านเฉลิมพงศ์เกิดแก้วจากนครราชศรีมา
แล้วก็มีสุพรรณทองสงฆ์ของสุพรรณบุรีเอฟซี
จากนี้ก็ยังมีศาสลักหายประโคนกรกฎวิริยะอุดมสิริจากบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
แล้วก็มีฟิลิปโลเลอร์จากราชบุรีเอฟซีเควินดีโรมรำจากการท่าเรือ
แล้วก็มาโกบาลินีดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอิตาลีจากชัยนาธคอนบิลครับ
กลางก็มีทางด้านอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ธนบุญเกษารัฐจาก บี จี เอฟ ซี สุมัญญาปุริสายสรวัตรเดชมิตรปกเกล้าอนันต์จากแบงคอกยูไนเต็ด
แล้วก็มีนูรูศรียันเกมรวมไปถึงประกอบเปรมพักจากการท่าเรือเอฟซี
กองหน้านะครับก็มีอดิสักไกรสอนของเมืองทองครับ
สุภาชัยใจเด็ดดาวรุ่งจากบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับและชนะนันป้อมบุภาจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่ยิงไปถึง แปด ลูกในตอนนี้ครับ
ทีมชาติไทยชุดนี้ก็จะเจอกับฮ่องกงนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมไทยรัฐทีวีก็จะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ